ดูเรื่องของฟืนไฟกันหน่อยนะคะอย่าชะล่าใจจริงค่ะ
บางคนเข้าใจว่าอากาศหนาวแล้วไม่เป็นไร
ไฟไหม้ไม่น่าจะเกิดนะคะอากาศหนาวแปลว่าอากาศแห้งนะคะ

อย่างเช่นปลาจีนบุรีเกิดไฟไหม้บ้านสามหลัง
บ้านไม้บ้านไม้บ้านไม้เชื้อเพลิงอย่างดีสามหลังวอดเลยนะคะ
แต่ที่น่าสงสารจับใจเลยคือชาวบ้านข้าวเปลือกค่ะคุณผู้ชม

แล้วปรากฏว่าชาวบ้านต้องช่วยกันดึงข้าวเปลือกเก็บมา

คือไฟไหม้บ้านเราก็เห็นใจอยู่แล้วนะ

กว่าจะหวานข้าวกว่าจะเก็บเกี่ยวกว่าจะเนี่ยออกมาเป็นข้าวเปลือกอะ

ข้าวเปลือกค่ะแล้วเนี่ยชาวบ้านต้องช่วยกันอะ
ดึงข้าวเปลือกที่ตากอยู่ดึงออกมา
กลัวว่าจะถูกไฟไหม้ไปด้วย

นี่ค่ะเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ปลาจีนบุรีนะคะ
โคกอุดมอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะคะ
ต้นเพลิงเนี่ยมาจากบ้านไม้ชั้นเดียวค่ะ

ควันไฟไหมคะลมแรงมาก
เราจะเห็นเลยนะคะว่าในพื้นที่ลมแรงมากจริง
แปลว่านี่คืออุปสรรคสำคัญ
แล้วมันยากต่อการที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปดับเพลิง
พอลมแรงแบบนี้มันโหมกระหน่ำ
กลายเป็นว่าจากบ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สาม

ทั้งสามหลังเนี่ยปลูกด้วยอะไรคะ

เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีสุดท้ายเหลือต่อตะโกแบบนี้ค่ะ

ไฟไหม้ทั้งสามหลังเจ้าของบ้านเนี่ยร้องไห้แบบ
คือเข้าใจเลยไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยคือ
เราก็ได้แต่ปลอบใจนะคะว่าอย่างน้อยเนี่ย
เข้าใจท่านนะคะว่าไฟไหม้ไม่มีใครจะดีใจนะ
แต่อย่างน้อยยังเหลือที่ดินยังเหลือชีวิต
ให้ทำมาหากินดูเจ้าของบ้านค่ะ
จะเป็นลมลมพับแบบนี้เข้าใจเข้าใจท่านมากเลยนะคะ

เป็นลมหมดสติไปสองรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบถามคุณรุ่งธิวาอายุ สิบแปด ปี
เป็นหลานสาวเจ้าของบ้านต้นเพลิงบอกว่านอนหลับอยู่
จู่ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นที่บ้านของคุณย่า
จากนั้นได้ยินเสียงคนตะโกนร้องบอกไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ก็เลยออกมาดูพอออกมาดูตอนนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ

ได้แต่ตะโกนร้องเรียกให้พ่อออกมา
วิ่งหนีตายออกมาจากบ้านหลังดังกล่าว
ส่วนสาเหตุเนี่ยเบื้องต้นสันนิษฐานกันแบบนี้แหละค่ะ
ไฟฟ้ารัดวงจรส่วนจะใช่หรือไม่
เดี๋ยวรอพอถอตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่
ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนี่เห็นไหมคะ